คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดนี้นะคะที่ปทุมธานีค่ะมีช่างรับเหมาก่อสร้างเขาเรียกชื่อว่าช่างทอง
ช่างทองอายุสี่สิบแปดนะคะจู่จู่มีอาการคลุ้มคลั่งค่ะ
ขับรถกระบะไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจนมีคนเสียชีวิต
พอชนเสร็จกลับไปบ้านไปจุดไฟเผาตัวเองและลูกชายอายุแค่สี่ขวบ
ตัวเองบาดเจ็บสาหัสลูกชายเสียชีวิตนะคะ
แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดของข่าวนี้ให้ดูอันนี้เลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่เกิดเหตุ
นี่นะคะ เหตุการณ์คือเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที
วงจรปิดจากถนนนะคะถนนธนรัฐที่ลาดหลุมแก้วปฐุมธานี
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะจะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนางปรานีเนี่ยค่ะขี่มา
นางปรานีเนี่ยโดนชนตาย แล้วก็มุ่งหน้าไปที่จุดเกิดเหตุ
ทางประตูเข้าวัดสุวรรณจินดาราม นี่คือภาพสุดท้าย ของผู้ตายก่อนจะโดนชน
นางสาวปรานีนะคะ ทีนี้ค่ะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดมุมเดียวกัน ครับ
คือผ่านจากตรงนี้ไปแค่ไม่กี่วินาทีค่ะจะเห็นกระบะสีขาวโตโยต้าไฮลักษ์รีโว
ทะเบียนสองทพออ่างแปดหกห้าเจ็ดกรุงเทพ
คือรถกระบะคันนี้ช่างทองเป็นคนขับนะคะนี่ช่างทองคือผู้ก่อเหตุ
ในทองอิงคลิงอายุสี่สิบแปดค่ะนี่ค่ะขับกระบะมุ่งหน้าไปวัดสุวรรณจินดาราม
ขับเร็วนะตามภาพนะคะครับแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ของนางสาวปรินาของนางสาวปรานี นางสาวปรานีเขามากับหลาน เขาเสียชีวิตนะคะ
หลานอะได้รับบาดเจ็บ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้
อย่างนี้นะคะคือเห็นทั้งตอนที่จักรยานยนต์พ่วงข้างผ่านไป
เห็นรถกระบะที่ก่อเหตุผ่านไปแบบเร็วเลยหลังเกิดเหตุช่างทอง
ขับกระบะย้อนกลับมานี่ค่ะ หลังจากไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วนะคะครับ
มุ่งหน้าไปลาดหลุมแก้ว สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
ขับไปเร็วเลยเพราะว่าไปชนเขาตายแล้วอะ ขับไปแล้วก็ไปชนแบบโอ้โหเนี่ย
กลับบ้านตั้งใจจะไปจุดไฟเผาตัวเอง นี่นะคะ บนถนนธนรัฐเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
จะมีรถตู้พยาบาลสองคันนำตัวคนเจ็บที่เป็นหลานของคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างอะค่ะ
ไปส่งโรงพยาบาล ทีมข่าวของเราได้ภาพเหล่านี้มานะคะ
คือดูภาพก่อนเดี๋ยวจะประติดประต่อเรื่องอย่างละเอียดคุณผู้ชมจะเข้าใจมากขึ้น
แต่นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งจังหวะที่ก่อนชนครับ
แล้วก็พอชนเสร็จขับรถหนีก่อนจะไปจุดไฟเผาตัวเองอะค่ะ อืม
โอ้แต่ดูแล้วมันก็ แหมน่าสลดมากนะฮะ คือ ชนเขาแล้วก็กลับไปที่บ้าน
ทำไมต้องก่อเหตุแบบนี้ด้วย ล่าสุดนี่ลูกชายอายุสี่ขวบนี่เสียชีวิตแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดในซอยเรนูอุทิศนะฮะ
ที่ตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วปฐุมธานีค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่กลางซอยนะที่เขาแจ้งเหตุกันว่าเนี่ย
มาเผากันอะไรกันแล้วก็มีคนบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
กระบะสีขาวคันนี้ ประตูฝั่งคนขับนี่ยังเปิดคาอยู่เลยนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุในภาพจากกล้องวงจรปิดก็ขับมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ที่พื้นดินหลังรถเนี่ยตอนที่เข้ามาถึงกันก็คือช่างทองเนี่ยนะ
นอนหงายแขนขานี่มีรอยถูกไฟไหม้นี่ครับรองเท้านะฮะหมวกต่าง
แล้วก็ลูกชายของช่างทองก็คือน้องพอสอายุสี่ขวบ
ตอนนั้นก็เจ็บหนักชาวบ้านนำตัวส่งโรงพยาบาลไป ถูกไฟไหม้ตามร่างกายแบบหนักมาก
อาการสาหัส สุดท้ายน้องพอสเสียชีวิตเมื่อหนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมา
คือชาวบ้านในระแวกเนี่ยที่เป็นหอพักตรงนี้นะครับซึ่งช่างทองเขาเช่าอยู่กับลูกชายเนี่ย
โอ้โหเขาเสียใจกันมากนะฮะเขาเสียใจมากนะครับ
เจ้าของหอพักเนี่ยพอรู้ข่าวว่าน้องพอสเสียชีวิตแล้วร้องไห้เลยนะครับ
นี่ฮะนี่เจ้าของหอพักนะฮะ น้องพอสอายุเพิ่งสี่ขวบฮะ
บอกเป็นเด็กผู้ชายที่น่ารักน่าเอ็นดูฉลาดช่างพูดช่างคุย
นี่น้องพอช คือมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือพ่อกลับมาที่บ้านแล้วจุดไฟเผาหมดเลย ท่านผู้ชมครับ
นี่ตีหนึ่งน้องเสียชีวิตนะ สพคูบังหลวงเนี่ยตรวจสอบในรถกระบะของช่างทอง
มีคราบน้ำมันมีกลิ่นเหม็นไหม้มีรอยไฟไหม้ที่เบาะรถสองข้างด้วย
มีแกลลอนน้ำมันสนขนาดหนึ่งลิตรตกอยู่ข้างพงหญ้านะ
นี่นะครับ วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ซอยเรนูอุทิศนะฮะลาน
จอดรถข้างหอพักที่ช่างทองเขาเช่าอยู่อยู่กับลูกชายนะครับ
คือเรากำลังพูดคุยแล้วก็สอบถามเรื่องราวต่างอยู่เนี่ย
เจ้าของหอพักนี่ฮะ คือเป็นช่วงที่เจ้าของหอพักเนี่ย ได้คุย
กับแม่ของน้องพอส ค่ะ แม่น้องพอสอยู่ต่างประเทศอยู่ที่เมียนมา
โทรเข้ามาหาพอดี ก็เลยแจ้งข่าวเรื่องของลูกชายให้ทราบ
แล้วขากลับน่ะเขาขับรถชน ขับรถชน พ่อตายแล้ว รู้เปล่า พ่อพ่อมันเผาในรถ แล้วมันมาได้ไหมเพน เพน เพนจะข้ามมาได้ไหมล่ะ มันพูดที่ไหนล่ะ จะสีไม่รู้
เมื่อคืนนี้ตีหนึ่งเขาเหตุเกิดเมื่อวานนี้หกโมงเย็น นี่ฮะ
แล้วแม่ได้ทราบข่าวลูกชายคือโทรมาหาเจ้าของหอพัก แล้ว

คือคนเป็นแม่ที่อยู่ที่เมียนมาก็คงจะงงอะตกใจอะ
แม่ก็จะเงียบไปพักนึงเหมือนช็อก
แล้วหลังจากนั้นคือเสียงสั่นร้องไห้เลย
โทรมาหาเจ้าของหอพักคงหวังจะได้คงได้คุยอะไรกับลูกชาย

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับเจ้าของหอพักนะครับ
พี่จินินเนี่ยนะฮะบอกว่าประมาณทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้
น้องพอสก็เล่นอยู่กับเพื่อนนี่แหละแถวหอพักนี่แหละนะครับ
แล้วช่างทองเนี่ยที่เป็นพ่อก็ขับรถกระบะมาจอดที่ลานจอดรถ
จากนั้นก็เดินมาที่หอพัก เข้ามาท่าทางดูเครียดมาเลย
ถามว่าลูกชายเขาอยู่ไหน พอบอกว่าพอสเล่นอยู่กับเพื่อนบ้าน
นะเพื่อนเนี่ย ช่างทองก็เดินไปบ้านฝั่งตรงข้าม แล้วพูด
เสียงแข็งเรียกลูกชายบอกให้มานี่แล้วก็จูงมือน้องพอส
ลูกชายขึ้นไปบนรถกระบะของเขาค่ะจากนั้นขับรถวนก่อน
นะครับวนรอบซอยแล้วขับอ้อมไปจอดบ้านญาติซึ่งห่างจาก
หอพักไปสองร้อยเมตร แล้วไปหยิบน้ำมันสนที่บ้านหลังนั้น แล้ว
ขับรถมาจอดที่ลานจอดรถของหอพักอีกรอบนึง คราวนี้เนี่ย
ช่างทองเนี่ยลงจากรถ แล้วเดินมาถามหาไฟแชคที่หอพัก แต่ตอน
นั้นไม่มีใครรู้ไม่มีใครเอกใจว่าช่างทองจะเอาไฟแชคไป
ทำอะไร คิดว่าเออคงสูบบุหลงสูบบุหรี่แล้วมั้ง ช่างทอง
ก็ได้ไฟแชคไปแล้วกลับไปที่รถซึ่งในรถมีลูกชายน้องพอส
อายุสี่ขวบแล้วก็ถังน้ำมัน หลังจากขึ้นรถไม่นาน ปรากฏว่า
น้องพอส เปิดประตูวิ่งลงมาจากรถ ขอความช่วยเหลือนะ ในสภาพ
มีรอยไฟไหม้เลือดออกตามผิวหนังตามร่างกายเต็มไปหมด
ทุกคนที่เห็นตอนนั้นบอกตกใจมากเพราะว่าน้องพอสเองก็ตะโกน
มาด้วยบอกช่วยพ่อครับช่วยพ่อครับ นี่เด็กสี่ขวบนะคุณเขียนมาสอน
คือเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในรถแต่น้องพอสเนี่ยวิ่งลงมาแล้ว
ช่วยพ่อครับช่วยพ่อครับ ชาวบ้านนอกจากช่วยน้องพอสวิ่งไป
ที่รถช่างทองแล้วเห็นช่างทองเนี่ยร่วงลงมาจากประตูรถนอน
อยู่ข้างรถตามร่างกายก็มีรอยไหม้เหมือนลูกชายเต็มไปหมดนี่
ไปก่อนนะแล้วประสานกู้ภัยนำตัวช่างทองตามไปทีหลัง
แต่น้องนี่อาการหนักมากฮะ โอ้โหแต่น้องลงมายังตะโกนเรียกให้

แต่น้องตะโกนร้องให้คนไปช่วยพ่อ

สุดท้ายเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนทุ่มหนึ่งนะเมื่อวานนี้

ก่อนหน้านั้นนะ แล้วตีหนึ่ง ใช่ตอนเย็น
ทุกคนก็ได้ทราบข่าวที่แบบโอ้โหมันโศกเศร้าเหลือเกิน
คือน้องพอสเสียชีวิตแล้ว
เขาก็ปิดประตูรถให้เด็กอยู่ในรถเขาเขาก็ลงจากรถมา
เขาเดินกลับมาที่บ้านนี่เขามาขอ

เราก็บอกว่าไฟแชคที่ใช้มันไม่มี

เขาก็วางตังค์สิบบาทเขาก็ไปหยิบไปเช็คใหม่มา

ป้าก็ถามเขาว่าจะไปไหนกัน
เขาก็ไม่ตอบหน้าสีหน้าเขาเครียด
แล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่ถึงห้านาทีหรอก
เด็กก็เดินกลับมาสะบักสะบอมเดินมาที่ประตูนี่แหละ
แล้วก็พูดว่าช่วยพ่อครับด้วยช่วยพ่อครับด้วย
เราก็เข้ามากอดเด็กแล้วก็เลย ปล่อยเด็ก
แล้วก็วิ่งไปที่พ่อเขา
เห็นพ่อเขาน่ะนอนอยู่ข้างล้อรถแน่นิ่งไปแล้วไม่มาเลือดแดงหนังหลุดมาเดินมา สื่อสารได้ ทั้งที่ไม่ได้ของตัวเองด้วย ใช่ไม่

แล้วปากคอนี่แบบไฟไฟเขาเรียกอะไรนะไฟลวกจนไหม้ขาวแล้ว ฮะ แล้วก็ แล้วก็ตรงตัวนี่รุ่งริ่งหมดแล้วเสื้อผ้า
แล้วก็จากหัวจากหัวเข่าลงไปเนี่ยเลือดโซกแล้ว
พอหนังมันหลุดหายไปเหลือมีแต่รอยเลือดไหล
เราก็เลยเอาน้องน่ะขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล อ่า

ใช่ค่ะแต่น่าเศร้าใจโอ้โห

คือฟังจากเจ้าของหอพักที่เล่าให้ฟังเนี่ยโอ้โห
หัวจิตหัวใจของน้องพอร์สนะ
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ทุกคนล้วนมีคำถามว่าพ่อไปทำลูกทำไม
มันเป็นคำถามที่ ซึ่งตอนนั้นคนในหอพักบอก

ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวจะมีคำตอบจากลูกชายอีกคนนึง
ของผู้ก่อเหตุเป็นลูกกับภรรยาเก่า
ลูกชายคนนี้อายุยี่สิบเขาตอบว่ายังไงรู้ไหมคะ
เขาบอกว่าคาดว่าพ่อคงกลัวว่าถ้าตัวเองตายไป
แล้วไม่มีใครดูแลน้องพอช

แต่อย่างว่านะเหตุการณ์อย่างนี้เราคุยกันหลายครั้งหลายหนว่าไม่ว่าเราจะคิดอะไรยังไงเนี่ย
เราไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาชีวิตคนอื่นนะ

มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาหรือไม่ที่เขาจะเติบโตขึ้นมาในอนาคต
ไม่ว่าจะมีพ่อหรือไม่มีพ่อมีแม่หรือไม่มีแม่อะไรยังไงก็แล้วแต่
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ทีนี้เนี่ย
ตัวช่างทองเนี่ยตอนที่เขาช่วยกันแล้วไปส่งโรงพยาบาลหลังจากที่ลูกชายเนี่ยไปก่อนแล้ว

เจ้าหน้าที่บอกว่าช่างทองนี่แหละนะ
ขับรถเฉียวชนคนอื่นมาแล้วคู่กรณีเสียชีวิตแล้วก็ขับหนีมา
เขาก็เลยประติดประต่อว่าเอ้าที่แท้คนนี้เนี่ย
ไปชนเขาตายมาแล้วกลับมาที่หอพักมาจุดไฟเผาตัวเองกับลูกชาย

เขาบอกเขาขี่รถตามมาถึงในซอย
เพื่อจะบอกว่าช่างทองเนี่ยขับรถชนรถซาเล้งนะจักรยานยนต์พ่วงข้างอะ
นี่ฮะ เขาก็ตามมาเรื่อย
ค่ะตามมาจนที่บ้านของช่างทองอะ
พอร์ชเนี่ยทุกคนบอกตรงกันบอกเป็นเด็กน่ารัก
ฉลาดพูดเพราะเป็นที่รักของทุกคนในหอพัก

ชื่อจริงชื่อเด็กชายปณิธาน

คือเขาคือหอพักเนี่ยคือเขาช่วยกันเลี้ยงอะ
ช่วยกันเลี้ยงแทนช่างทองเลยอะ รักกันเหมือนลูกแท้
ทุกคนบอกภาพมันติดตาเหลือเกินน้องพอสเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ตัวเองนี่ถูกไฟไหม้เต็มตัวจนหนังลอกอะ
บอกช่วยพ่อด้วยครับช่วยพ่อด้วยครับเนี่ยฮะ ถึงขั้นที่ว่า
ชาวบ้านบางคนบอกไม่ใช่แค่วิ่งมาช่วยแล้วพูดอย่างเดียวนะ
วิ่งไปจุดที่มีสายยางแล้วดึงสายยางเลยนะ
จะเอาสายยางไปฉีดน้ำช่วยพ่อในรถ
ตอนส่งโรงพยาบาลเท่าที่ดูภายนอกคือไหม้ไหม้หมดนะนะ
เนื้อหนังหลุดแต่เขายังมีสติ
ป้าก็บอกเขาว่าพอร์ตอดทนนะเดี๋ยวถึงโรงพยาบาลหนูก็หาย
เขาก็ครับแล้วเขาก็พูดต่อว่า
ให้ช่วยพ่อครับให้ช่วยพ่อครับเขาท่องไปตลอดทาง
เขาเป็นเด็กน่ารักมากและเป็น น่ารักของทุกบ้านที่นี่
ใครเห็นใครต้องรักเขาเขาน่ารักมาก
แล้วเป็นเด็กที่พูดเพราะเป็นเด็กเก่งฉลาดมาก
ขับรถชนคนมา อาจจะเครียด ขับรถชนคนมา
แล้วหลังจากนั้นมาเราก็เลยสอบถามทางนู้นทางนี้ว่า
เขาชนใครมาเขาบอกว่าชนชนชนซาเล้งตรงวัดสุวรรณ ตอน
มีชาวบ้านที่วิ่งเข้าไปช่วยช่างทองนะฮะ
หลังจากที่น้องพอสวิ่งลงมาขอความช่วยเหลือให้พ่อนะครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นสภาพช่างทองเนี่ยไฟไหม้ที่ใบหน้าหมดแล้ว
ที่มือก็มีไหม้นะแต่ไหม้ไม่เยอะที่มือ
อาการก็หนักนั่นแหละก็พยายามจะพูดอยู่เหมือนกัน
ช่างทองเนี่ยบอกกับเขานี่ฮะคุณเบียร์เนี่ยนะฮะที่ไปช่วยช่างทอง
ช่างทองบอกว่าขับรถชนคนอื่นมาก็เลยเครียด
พูดแค่นี้แล้วหมดสติไปเลย
แล้วก็ไปเห็นร่องรอยที่รถกระบะเนี่ยก็มีรอยเฉียวชนจริง
แล้วทีนี้ผมถามว่าเป็นอะไรเครียดอะไร
เขาก็บอกว่าผมชนมาผมไปชนที่ยูเทิร์น
แล้วผมก็เลยเดินไปดูที่หน้ารถ
มีการชนหรือเปล่ามันก็มีการชนจริง

แกบอกผมว่าแกไปชนเข้ามาแล้วแกเครียด

ได้คุยกับลูกชายของช่างทอง

เล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่เลิกกันสิบกว่าปีแล้ว

พ่อมีลูกกับภรรยาใหม่สองคน

ก็เลยไปทำงานที่อื่นครับนายอัค
บอกว่าพ่อคงเครียดสะสม

กลับไปอยู่เมียนมาค่ะ
คือพ่อพยายามจะขอคืนดี
กับแม่นายอัครเดช

นายอัครเดชบอกว่า
รู้เรื่องเช้าวันนี้นี่เอง

แล้วเกี่ยวอะไรกับน้องพอส เด็กผู้ชายอายุแค่สี่ขวบเกี่ยวอะไรกับลูกชาย
ทำไมต้องจุดไฟเผาตัวเองไม่พอเผาน้องพอชด้วยอะ นายอัครเดชลูกชายกับภรรยาเก่าเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าผมคาดนะผมคาดว่า พ่อคงกลัว ว่าถ้าตัวเองตายไป
จะไม่มีใครดูแลน้องพอสเพราะว่าเขาอยู่กันสองพ่อลูก
ตอนนี้แกไม่มีงานนะครับแกคงเครียดด้วย งานไม่มีตอนนี้
แม่คนใหม่เขา กลับไปอยู่ที่ประเทศเขาพม่าครับ
แล้วแกอยู่คนเดียวแกต้องเลี้ยงลูกอีกแล้วงานก็แกไม่มีงานด้วยตอนนี้
แกคงจะทางตันนะครับ พ่อเป็นคนที่รักน้องคนนี้มากเลยรักมากเลย
เวลาพาไปไหนนี่พ่อห่วงห่วงมากเดินเข้าใกล้กระทะร้อนนี่พ่อก็เอ็ดแล้ว
พ่อพ่อรักมากไม่เคยตีเลยน้องคนนี้หลายเรื่องครับพี่
ขอขอแม่ผมคืนดีแม่ผมไม่คืนดีแม่คนใหม่ก็ทิ้งไป
แล้วงานก็ไม่มีด้วยสามเรื่องมันมาพร้อมกัน
คำถามคือถ้ารักน้องพอร์ชมากแล้วทำไมพ่อถึงทำกับน้องพอร์ชแบบนี้
ครับ คุณผู้ชมถามมาเยอะว่าตอนนี้ช่างทองผู้เป็นพ่อเนี่ย
รู้เรื่องหรือยังว่าน้องพอสตายเดี๋ยวคุณผู้ชมลองติดตามดูนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังนึงค่ะอยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละ
จากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรเป็นบ้านที่ช่างทองเข้าไปหยิบน้ำมันสน
เพื่อมาลาดแล้วก็จุดไฟอะค่ะอืมเพื่อนข้างบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้าน
ญาติของช่างทองและเขาก็ดูแลบ้านเป็นที่เก็บอุปกรณ์เก็บวัสดุเกาะสร้างด้วย
เมื่อวานไม่รู้ว่าช่างทองเข้าไปตอนไหนค่ะ
ทำทำสีด้วยนะเขาทำบ้านทำผู้ระเหมาก็มีสีเนี่ยเขาเก็บนี่แหละครับ
ไม่น่าเชื่อเวลาคิดจะเป็นอย่างนั้นอะ ไม่คิดอย่างนั้นก็ไม่รู้
สามีเจ้าของหอพักที่ช่างทองเช่าอยู่เพราะรู้ข่าวว่าน้องพอสเสียชีวิต
ร้องไห้หนักมากนะคะคือใจสลายเลยอะ เพราะว่าน้องมาอยู่ด้วยประจำ
รักมากรักมากนะคะคือคนที่อยู่ที่หออย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
เขาช่วยกันเลี้ยงไงแล้วเขาก็รักเหมือนลูกอะค่ะ
สามีเจ้าของหอพักบอกเลยว่าทำไมอะทำไมพ่อถึงต้องมาทำกับน้องพอชแบบนี้
ไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำไมถึงต้องโอ้โหขนาดนี้

ว่าที่จุดไฟเผาตัวเองเผาลูกเนี่ย
ลูกตายนะตัวเองรอดนะ

ช่างทองรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ตอนนี้อาการทรงตัวแต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

ยังไม่รู้ น่าจะยังไม่รู้
เรื่องคดีตำรวจบอกว่าก็เอารถของช่างทองไปเก็บไว้ที่โรงพัก
รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบร่องรอยนะคะ
ที่หน้ารถร่องรอยการเฉียวชนอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ตั้งประเด็นเหตุเอาไว้สามเรื่อง
ปัญหาครอบครัว เรื่องงาน
เรื่องอุบัติเหตุรถชนคิดไม่ตกก็เลยมาจุดไฟเผาตัวเองและลูก
เดี๋ยวจะต้องหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ

อืม มันก็อดจะ คิดไปไม่ได้นะ

ไม่ได้ซ้ำตรงซ้ำเติมอะไรกันนะครับ
แต่ถ้าช่างทองรอดชีวิตมาได้ในครั้งนี้เนี่ย

จะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไงกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปอะค่ะ
เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยเอาละถ้าจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่า
เขาจะไปแล้วเขาไม่อยู่แล้วเขาเครียดมากแต่เขาเป็นห่วงลูก
ชายวัยสี่ขวบเขาจะเอาลูกไปด้วย ไปไปมากลายเป็นว่า ตัวเอง
ยังอยู่ แล้วลูกเสียชีวิตค่ะ ท่านผู้ชมครับตอนที่ทีมข่าวของ
เราลงพื้นที่ไปนะครับ ไปเจอเศษตุ๊กตาตัวหนึ่ง นี่ฮะ จะเห็นว่า
หลุดลุ้ยแล้วมีนุ่นอะไรพวกนี้ออกมาเลยนะฮะวัสดุที่อยู่ด้าน
ในนะครับ คาดว่านี่จะเป็นเชื้อเพลิงนะฮะ มันตกอยู่ที่ริมถนน
ครับห่างจากจุดรถกระบะของช่างทองแค่ไม่ถึงห้าเมตรเศษตุ๊ก
ตาตัวนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็สันนิษฐานนะฮะนี่ฮะ คาดว่าช่างทอง
ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟเผาตัวเองกับลูกในรถ
เพราะว่าตอนที่น้องพอสวิ่งลงมาจากรถแล้วมาขอความช่วยเหลือ
ไปช่วยพ่อเนี่ยไอ้พวกไอ้เศษยายสังเคราะห์เนี่ยฮะ ที่เขาใช้
นุ่นที่ยัดอยู่ข้างในเนี่ยในตุ๊กตาเนี่ยมันหล่นตามทางทางที่
พอสเนี่ยวิ่งมาด้วยแล้วมันติดอยู่ตามร่างกายของน้อง
พอชด้วย ก็เลยเชื่อว่าอาจจะใช้นี่เป็นเชื้อเพลิงนอกจาก
น้ำมันที่ได้มา ค่ะ คุณผู้ชมคะ คือก่อนที่ช่างทองจะก่อ
เหตุจุดไฟเผาตัวเองกับน้องพอสลูกชายวัยสี่ขวบเนี่ยนะคะ
ครับ คือมันมีหนึ่งในชนวนเหตุที่ทำให้ช่างทองเครียดคิด
ไม่ตกตัดสินใจลงมือก่อเหตุก็คือที่ช่างทองขับรถไปชน
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างนั่นแหละค่ะ จนทำให้ มีคนเสียชีวิต แล้ว
ก็มีคนบาดเจ็บก็คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างอะ
เสียชีวิตหลานเขาอายุห้าขวบเป็นหลานชายก็ได้รับบาดเจ็บก็
เลยคาดว่าอันนี้คงเป็นหนึ่งในความเครียดที่พอมาชนคนตาย
แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงครับตัวเองก็เลยเหมือนกับอยากจะ
ฆ่าตัวตายแต่กลายเป็นว่าตัวเองไม่ตายทำให้ลูกชายวัยสี่

นี่ก็คือความสูญเสียที่เกิดจากช่างทองอีกนั่นแหละครับ
เนี่ยตอนที่ไปชนเขาตายอะประมาณทุ่มครึ่งอะนะคะคืนที่
ผ่านมาตำรวจสพครูบังหลวงได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุนะ
กระบะไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจุดกลับรถหน้าวัดสุวรรณ
กับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างพังยับเลย รถจักรยานยนต์ล้อหน้าหัก
ตัวพ่วงพังเศษชิ้นส่วนกระจายเกลื่อนเลย นางสาวปราณีอายุห้าสิบ
คนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียชีวิตคาที่หลานชายวัย
ขวบที่มาด้วยบาดเจ็บนะคะมีแผลถลอกที่แขนที่ใต้คางเด็ก
ก็ตกใจญาติญาติมาถึงก็ช่วยกันปลอบครับคนขับรถกระบะคู่
กรณีที่ไม่ใช่รถของช่างทองอะค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าคือ
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากลาดหลุมแก้วกำลังกลับที่พักแถว
คลองหลวงพอมาถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างถูก
ชนก่อนก็คือช่างทองอะชน แล้วรถจักรยานยนต์พ่วงข้างกระเด็น
ข้ามเลนไปชนกับรถกระบะสีเทา นี่ค่ะมันเลยชนสองต่อแบบนี้ นาง
สาวปรานีก็เลยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยแล้วหลานชายก็
บาดเจ็บ ตำรวจบอกว่าก็รถที่ชนคันแรกมันก็นั่นแหละชัด
แล้วมันคือรถของช่างทองกระบะสีขาวอะครับช่างทองก็
เลยตกใจขับรถกลับบ้านไปไปจุดไฟเผาตัวเองเนี่ยเรื่องราว
มันต่อเนื่องสอดคล้องกันแบบเนี้ย ซึ่งหลักฐานในกล้อง
วงจรปิดที่คุณกลับมาสอนให้ดูตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยค่ะก็จะ
ชัดเลย ใช่ค่ะมันก็เลยจะประติดประต่อภาพได้ว่าเห็นภาพ
จักรยานยนต์พ่วงข้างผ่านไป รถกระบะสีขาวของช่างทอง
ตามมาครับเนี่ยจังหวะตรงเนี้ย แล้วไปชนจักรยานยนต์พ่วง
ข้างเขาใช่ค่ะรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเขากระเด็นไปโดนรถ
กระบะอีกคันหนึ่ง นี่เป็นช่วงนาทีที่เป็นกล้องหน้ารถนะ
เพราะฉะนั้นนี่ฮะตรงนี้ฮะนี่ แล้วเขาก็กระเด็นข้าม
ฝากไปอีกฝั่ง ค่ะ นี่คือกล้องหน้ารถของรถช่างทอง ข้าม
ฝากไปอีกฝั่งนึงเนี่ยก็คือกระบะคันนั้นเนี่ย มาพอดีก็ประสานงา กัน พอตำรวจเขาไล่ไปไล่มาเอ้า สีเทา ใช่
ชนมาก่อนนี่ ก็เลยกระเด็นมาโดนรถกระบะคันนี้แล้วคนขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเสียชีวิต เด็กบาดเจ็บ ช่างทองเลยเครียด ตกใจ แล้วขับรถออกไปเลย ค่ะ แต่ตำรวจบอก
ว่ามันก็เป็นปัญหาหนึ่งมีปัญหาอื่นด้วยเบื้องต้นจากการ
พูดคุยกับคนใกล้ชิดเขาบอกว่าช่างทองก็มีปัญหาเครียด
ชีวิตปัญหาสะสมเลิกกับภรรยาหรืออะไรต่าง แต่มันก็ไม่ใช่
ข้ออ้างหรอกนะคะแต่หมายถึงว่านี่แหละมันก็มีหลายอย่างอะ
ก็หลายเหตุการณ์คนที่เครียดสะสมหลายอย่างเขาตัดสินใจทำ
อะไรไปเนี่ยแต่ในกรณีตรงเนี้ยคือที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือเรื่อง
ลูกชายเขานั่นแหละ ว่าทำไมต้องไปพิพากษาหรือว่าตัด ใช่ค่ะ
สินเอาชีวิตลูกชายเขาไปด้วย ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราลง
พื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
ตรงเนี้ยฮะนี่ จุดตรงนี้เลยกล้องหน้ารถช่างทองเมื่อสักครู่
นี้ เป็นบริเวณทางเข้าด้านหน้าวัดสุวรรณจินดาอยู่ที่จังหวัด
ปทุมธานี เป็นถนนสองเลนสวน ในช่วงกลางวันปกตินะฮะจะเห็นว่า
รถผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับก็ใช้ความเร็วกัน สูงพอสมควร
มีคนที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยนะฮะเมื่อวานเนี่ยตอน
เกิดเหตุคุณธนาบอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ที่
หน้าร้านร้านอยู่แถวนี้นี่ฮะนี่คุณชมพู่สลันพัฒน์ลงพื้นที่ไป คุณ
ธนาเนี่ยบอกว่า เห็นทางผู้ตายเนี่ยคุณปรานีเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์
พ่วงข้างมากับหลานชายจากนั้นก็ชิดเข้าเลนขวาสุดชะลอ
ความเร็วเพื่อเตรียมกลับรถ แล้วอยู่มีกระบะสีขาว ก็คือ
รถของช่างทองนี่คันนี้ฮะ ขับมา แบบนี้เลยแล้วพุ่งชนปุ้ง
เข้าไปนี่ จักรยานยนต์พ่วงข้างกระเด็นนู้นฮะไปฝั่งตรงข้ามเลย
เขากำลังรอจะกลับรถอยู่ทีนี้กระเด็นปุ้งไปเลยมีกระบะที่ขับ
สวนมา ก็เลยประสานงาเข้าไปกันอย่างจัง สุดท้าย จักรยานยนต์พ่วงข้างคนขี่เสียชีวิต เด็กที่มาด้วยบาดเจ็บส่วนช่างทอง นี่กระบะคันนี้ที่ไปชนปุ้งตรงเนี้ย ใช่ค่ะ คือคุณธนา
บอกว่าเขาก็กลับรถเหมือนกันนะในกล้องวงจรปิดก็เห็น
ใช่ไหม เขาก็กลับรถเหมือนกัน ไอ้ตอนที่กลับรถไปเนี่ยยัง
คิดว่าสงสัยเขาจะไปจอดช่วยจอดดู สุดท้ายเนี่ยกลับรถไป
แล้วขับไปเลย แล้วคุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยภาพจาก
กล้องหน้ารถดูว่าช่างทองขับเร็วเหมือนกันจักรยานยนต์
ข้างจอดอยู่เฉย จอดกำลังจะกลับรถ เนี่ย มีจักรยานยนต์อีกคัน
นี่จอดอยู่เกือบ ใช่ เกือบโดนไปด้วยนิดเดียวอะ แล้วเขาก็
กลับรถไป และนี่คือขับหนีไปเลย กลับรถแล้วหนีไปเลย ไปเลย
ขับเร็วหนีเลย สงสัยจะเห็นแหละว่าตัวเองชนแล้วเขาก็เห็นอยู่
แล้วล่ะก็เขากระเด็นไปแล้วก็ไปโดนกระบะอีกคันหนึ่งอะ ค่ะ ก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่เนี่ยครับตรงเก้าอี้ตรงหน้าร้านเนี่ย นั่งกันอยู่สามคน ก็ได้ยินเสียงตู้มก่อนดับ
แรกแล้วก็แล้วก็ตูมที่สองนี่ก็คือเห็นรถฝั่งนู้นชนลาก
รถซาเล้งมาแล้วครับเสียงเบรกแรงแรงอะเอี๊ยดแล้วก็ตูม เป็นเป็นรถอะไรชนเขาก่อนซาเล้ง เอ่อเหมือนเห็น
เป็นรถกระบะนะครับรีโวสีขาว มันยังมีป้าย ตอนแรกมันยังมี

ผมก็ บอกเอ้าพี่คนชนเหรออะไรก็ถามเขาเขาก็
มีคันเดียวที่หลบหนี

ตอนแรกก็เหมือนเขาจอดนะแต่เหมือนช่วงชุลมุนแบบ
เขาก็ถอยเข้าถอยไปถอยมาถอยไปถอยมาสักพัก

ไม่จริง อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นกันได้ครับ
ก็แค่ยอมรับยอมรับมันแต่ว่าไม่น่าไปทำกับลูกอย่างนั้นเลย

อุบัติเหตุก็ ก็ว่ากันไปตามคดีความก็ว่ากันไปครับ

ตอนที่จักรยานยนต์พ่วงข้าง กระเด็นไปแล้วไปชนกระบะอีกคันหนึ่งนะฮะ

คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพนาทีที่กู้ชีพ
แล้วก็อาสาร่วมกระตันยู พยายามเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจนะฮะ

แม่ค้าขายข้าวราดแกงชื่อนางปรานี
แต่สุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทันนะครับ
ส่วนเด็กที่เป็นหลานใช่ไหม

อายุห้าขวบที่มาด้วยโชคดีที่เจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
คุณผู้ชมคะสำหรับคุณปรานีที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
จากการถูกรถชนที่เป็นคนขี่ซาเล้ง
ก็ได้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดบางเตยในอำเภอสามโคกปฐุมธานี
คนในครอบครัวและหลานชายที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุนี้

เด็กก็ชี้ให้ดูแผลว่าเนี่ยมีแผลที่แขนซ้าย

สามีของผู้เสียชีวิตค่ะนายสมนึกอายุห้าสิบห้า
เพราะมั่นใจว่ารถกระบะใช้ความเร็วที่มาพุ่งชน
พอรู้ว่ารถกระบะคันที่ชนภรรยาตัวเอง
ไปเผาตัวเองกับลูกชายวัยไล่เลี่ย
กับหลานชายโอ้โหเขายิ่งช็อกเข้าไปใหญ่
แต่เชื่อว่าปมเหตุเนี่ยมันไม่น่าจะ
ใช่แค่การที่ช่างทองขับรถไปชนซาเล้งก็คือภรรยาของคุณสมนึก

มันต้องเป็นเรื่องอื่นมันน่าจะเป็นปัญหาอื่น
ที่ถึงขั้นทำให้โอ้โหไปจุดไฟเผาตัวเองกับลูก
ที่เอาไม่อยู่ ใช่ป่ะ ผมว่าน่าจะไม่เกี่ยวน่าจะไม่เกี่ยวกันนะครับ
มันไม่เกี่ยวกันหรอกเพื่อเรื่องที่ว่าชนมาชนรถ
เมียผมเนี่ยแล้วก็หนีหนีกลับไปเอาลูกมาเผาเนี่ย

ไม่ใช่ มันต้องมีอะไร

คุณไม่คิดเลยว่าถ้าคุณชนและคุณจอด

บางทีไม่เสียหายมากเกินไปหรือว่าไม่เสียชีวิต

แต่คุณไม่ลงมาดูคุณมาชนแล้วคุณก็หนีเนี่ย
แต่ทำให้รถเมียผมเนี่ย
วิ่งไปฝั่งนู้นในรถที่สวนทางมา

ลูกชายของคุณปรานีผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็เป็นพ่อของเด็กวัยห้าขวบอะค่ะ
ที่ประสบปฏิเหตุไปด้วยกันแต่เด็กรอดนะคะ
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเลิกกับภรรยาก็เลยฝากลูกชายให้กับแม่

พอรู้ข่าวนี้ว่าโอ้โหเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ตกใจมาก
แต่พอรู้ว่าลูกตัวเองปลอดภัยก็โล่งใจ
แต่ตัวเองก็ต้องเสียใจเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตก็คือแม่เนี่ยค่ะ
แม่แม่เหมือนเสาหลักเลยครับ เพราะถ้าถ้าเขาไม่อยู่เหมือนเขา support ผมตลอด คือถ้าผมไม่มีแต่เขาเนี่ย support ผมมีอะไรก็ อืมครับผม แล้วกับอืมครับผม
ก็มีแต่แก ดูให้เดินเรื่องให้โรงเรียนก็อย่างเงี้ยไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรให้แก ให้ให้ลูกก็มีแต่แม่แม่ไม่ไม่รอดแต่ว่าลูกเรารอดก็คือเสียใจใจหนึ่งก็เสียใจใจหนึ่งก็ดีใจ แต่จริงๆก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น ไม่น่าเชื่อนะหลายท่านบอกเศร้าเหลือเกิน เอาดู ค่ะอืม